ข่าวนี้ต้องบอกว่าเสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มเต๋าภูสินค่ะ
ใช่เดินทางนะคะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างหลายที่เลย
ถ้ำนาคาที่ตอนนี้เนี่ยคนบันเทิงต่างพากันเดินทางไปไหว้เยอะเลยนะคะ
เจ้าตัวก็เดินทางไปไหว้ถึงสองครั้งแล้ว
โดยหนุ่มเต๋าบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าปีนี้เป็นปีชงของตัวเอง
แต่เขาบอกว่าชงดีนะก็เลยตั้งใจเดินทางไปขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเอง
แล้วก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ไหว้สิ่งที่ขอพร
จะส่งผลให้หนุ่มเต๋าปังจริง

ดวงการงานของเจ้าตัวนี่ปังมากนะคะ
เรียกว่าสวนทางกับศิลปินคนอื่นเลย

รับทรัพย์รับขวัญปีใหม่ไปกว่าหกหลัก
หลักก็เป็นหลักแสนนะคุณนะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากการที่เจ้าตัวไปไหว้ขอจากการที่ขึ้นไปถ้ำนาคาครั้งที่สองซึ่
เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เตรียมจะขึ้นไปไหว้ขอพรท่านอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้
พร้อมกับชวนเพื่อนศิลปินร่วมค่ายไปอีกด้วย
ไปฟังเสียงหนุ่มเต๋ากันหน่อยค่ะ
ผมเป็นคนปีวอกครับ แล้วผมก็รู้ว่าปีนี้วอกชงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

เขาบอกว่าดีแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินทางอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าต้นปีแล้วก็ควรที่จะทำบุญบ่อยหน่อยละกันเราได้ไหว้
พระเสริมสิริมงคลในช่วงต้นปีมันก็เหมือนเป็นการรับพลังบวกเนาะไม่ว่าจะเป็นอยู่กับที่ไหนๆวงการอะไร
ถ้าเรามีพลังบวกทั้งกายและใจ

แล้วก็ความปังเสริมความปังให้กับชีวิตของตัวเองด้วย ไม่ใช่มัวแต่เครียดว่า

จะได้มีแต่เรื่องเห็งปังนะคะ